มาดูเรื่องของป้านิตกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมน่าจะยังจำได้กับการหายตัวไปของป้านิตค่ะ
ป้านิตหายไปตั้งแต่ สิบเอ็ด เมษายน โดยภาพสุดท้ายที่กล้องวงจรปิดจับได้เนี่ย ครับ
ก็คือหมวดโยที่เป็นลูกหนี้ของป้านิตที่ติดเงินป้านิตอยู่รวมแล้วประมาณสองล้านหนึ่งแสนบาทเนี่ย
ขับรถกระบะมารับป้านิตที่หน้าบ้านรถคันนี้หลังจากนั้นไม่มีใครเจอป้านิตอีกเลย
ในขณะที่หมวดโยเนี่ยขับรถกระบะคันนี้กลับบ้านแล้ววันรุ่งขึ้นเขาฆ่าตัวตายในรถคันนี้
ไม่มีใครรู้ว่าวันนั้นหมวดโยพาป้านิตไปไหนแล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าตอนนี้ป้านิตอยู่ที่ไหนเป็นตายร้ายดียังไง
ครับตามหากันทุกที่ทุกทางจนเนี่ยล่วงเลยมาเกือบจะหนึ่งเดือนแล้วอะค่ะ ช่วงเย็นที่ผ่านมาเหมือนจะมีความคืบหน้า
เพราะตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่มาหาปลาในพื้นที่หมู่หนึ่งนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ครับ
บอกว่ามีคนเจอชิ้นส่วนมนุษย์ในบ่อที่มีผักตบชวา ก็เลยรีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบ อ่า
กระโหลกศีรษะมนุษย์ค่ะยังไม่สามารถระบุเพศได้นะคะครับ
แล้วก็เจอกระดูกท่อนขากระดูกต้นคอเจอกางเกงสามส่วนแล้วก็กางเกงชั้นในด้วย อืม
หลายคนสงสัยว่าหรือนี่จะคือป้านิตหรือเปล่า

ตั้งแต่สิบเอ็ดเมษา อ๋อใช่เมษายนสองเดือนแล้ว

คือพวกกระหลงกระโหลกกระดูกก็ต้องเอาไปตรวจ
แต่กางเกงสามส่วนเนี่ยที่เจอใช่ไหม ค่ะ

ที่หมวดโยขับรถไปรับป้านิตหน่อย
ป้านิตยืนอยู่ที่หน้าประตูรั้วบ้าน
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่
ป้านิตยืนอยู่หน้าประตูรั้วเนี่ยก็ต้องดูว่า

หน้าตามันเหมือนกันไหมมันใกล้เคียงกันหรือเปล่า
อะนะคะเราก็ไปถามญาติป้านิตเลย

เพราะมันยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าหัวกระโหลกนี้เป็นของ

ญาติเองก็ยังไม่สามารถตอบได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะ
ว่ากางเกงที่เจอเนี่ยมันคือกางเกงตัวเดียวกัน
กับที่ป้านิตใส่ในวันที่ป้านิตหายตัวไปหรือเปล่า
เรื่องนี้นะคะรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีก็บอกว่า
พอไปไล่ตรวจสอบภาพวงจรปิดตามเส้นทางต่างเนี่ย
ก็พบว่าพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนโกโก
มีรถต้องสงสัยขับผ่านเส้นทางในพื้นที่นี้เหมือนกัน
แต่ต้องตรวจสอบก่อนว่ารถคันนั้นน่ะ
ใช่หมวดโยไหมหรือเป็นรถของใคร
เบื้องต้นตอนนี้เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูและป่อเต็กตึง
ยังคงงมค้นหาชิ้นส่วนวัตถุพยานต่างในคลองนี้อยู่นะคะ

ส่วนกระดูกที่เจอเนี่ยตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
แพทย์จากโรงพยาบาลอนันทมหิดลก็จะรวบรวม
ทั้งกระดูกทั้งเสื้อผ้าและชิ้นส่วนอวัยวะต่าง

เราก็ไปคุยกับลูกสาวคนเล็กของป้านิต

ปักใจเชื่อว่าเป็นแม่เพราะ
ฟันกับเสื้อผ้าไม่ตรงกัน

มันมันตรงกับชุดที่คุณแม่หายไปไหม

เหมือนประมาณว่าผ้าที่เจอมันอาจจะเป็นผ้าที่เขาเอา
อุ้มแม่มาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ

แล้วถ้าเกิดหักเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์
ระหว่างโครงกระดูกที่พบว่าจะเป็นของคุณแม่หรือเปล่า

ตอนนี้ห้าสิบห้าสิบค่ะเดี๋ยวรอให้เขาเอาขึ้นมาให้หมดก่อน
แล้วก็ให้เจออุปกรณ์อะไรที่แน่ชัดกว่านี้ นี่ค่ะ

ความคืบหน้าล่าสุดนะตอนนี้เนี่ยคือเจอโครงกระดูกนี่แหละ
แต่ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้นะว่าจะใช่โครงกระดูกของป้านิตหรือเปล่า
แต่ที่แน่เนี่ยมันดูลักษณะแล้วโครงกระดูกมนุษย์แน่

ก็ต้องเป็นใครสักคนนี่แหละใช่ไหม